ก็มีการเตรียมพิจารณาปรับขึ้นค่าครองชีพให้กับราชการ

ลูกจ้างประจำพนักงานข้าราชการ
รวมทั้งลูกจ้างชั่วคราว หนึ่งพัน บาท
ขณะที่กระทรวงคมนาคมเองก็มีการเตรียมเสนอขออนุมัติโครงการ

รายงานสดมาจากธรรมเนียบรัฐบาลครับ
ซึ่งก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ
นายกรัฐมนตรีก็ได้โชว์ลีลาแม่ไม้มวยไทยค่ะ
พร้อมกับได้ชมผลิตภัณฑ์บูธของสินค้าของกระทรวงศึกษาธิการด้วยค่ะ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
นำคณะเข้าพบนายกรัฐมนตรี
เพื่อประชาสัมพันธ์การเตรียมจัดการศึกษาสร้างชาติ

เพื่อให้ผู้บริโภคได้เลือกซื้อสินค้าบริการที่มีคุณภาพจากผู้ผลิต
รวมถึงสาธิตสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมเทคโนโลยีด้านต่างๆด้วยค่ะ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ได้เยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ที่ตัวแทนสถาบันการอาชีวศึกษานำมาจัดแสดงค่ะ
เช่นเครื่องสแกนฝ่าเท้าเพื่อผลิตพื้นรองเท้าสุขภาพ
โดยนายกรัฐมนตรีก็ได้ถอดรองเท้าวัดขนาดเท้าค่ะโดยก็ให้ผู้ติดตาม
จากวัดไซส์รองเท้าเสร็จนะคะนายกรัฐมนตรี
ก็ยังกล่าวติดตลกด้วยนะคะว่า
เท้านายกรัฐมนตรีมีฝีไม้ มีฝีเท้าที่เตะหนักค่ะ
นอกจากนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีก็ยังได้อ่านหนังสืออ่านวรรณคดีวิจักรค่ะ
แล้วก็ได้อ่านเพิ่มเติมจากเนื้อหาที่มีอยู่ในหนังสือ
ถึงเรื่องคนที่ทำผิดกฎหมายทำสิ่งไม่ดี
ต้องดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมค่ะ
พร้อมกับฝากเยาวชนทำความเข้าใจกับผู้ปกครอง
ให้ออกมาลงคะแนนทำประชามติ

กฎหมายที่ไม่เป็นธรรม ไม่เลือกปฏิบัตินะ วันนี้รัฐบาล

ใช่ป่ะลูก ลูกคุณ

การประชาธิปไตยจะต้องไม่มีความขัดแย้งไม่มีความ

ยังไม่ทำแล้วอ้างเหตุผลนู่นนี่ส่งเดชไป

พูด ขี้เกียจ

นอกจากนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีก็ยังได้โชว์ลีลาแม่ไม้มวยไทยทั้งเตะและต่อยค่ะ
ซึ่งก็สร้างความสนใจให้กับสื่อมวลชนและผู้ร่วมกิจกรรมค่ะ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็กล่าวทิ้งท้ายว่า
การแก้ปัญหาทุกอย่างต้องไม่ใช้กำลังแต่จะต้องใช้กฎหมายค่ะ
ส่วนวาระที่จะพิจารณาในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีที่สำคัญในวันนี้นะคะ
กระทรวงการคลังเสนอขอความเห็นชอบเพิ่มเงินค่าครองชีพข้าราชการ
ผู้ดำรงตำแหน่งประเภททั่วไประดับอาวุโสระดับชำนาญการ
รวมถึงลูกจ้างประจำพนักงานราชการและลูกจ้างชั่วคราว
ได้รับค่าครองชีพคนละ หนึ่งพัน บาทค่ะ
โดยกรมบัญชีกลางจะจ่ายเงินเข้าบัญชีเพียงครั้งเดียว
ซึ่งคาดว่าการจ่ายเงินค่าครองชีพครั้งนี้นะคะ
จะใช้เงินงบประมาณทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท
และจะเริ่มแจกในเดือนเมษายนค่ะ

เสนออนุมัติโครงการรถไฟฟ้าจำนวนสี่โครงการ
โดยใช้งบประมาณกว่า สองแสนล้านบาท
ซึ่งแบ่งเป็นรถไฟฟ้าสายสีส้มศูนย์วัฒนธรรมมีนบุรี
เงินลงทุนกว่า เก้าหมื่นสองพันสี่ร้อยหกสิบ ล้านบาท
รถไฟฟ้าสายสีสีชมพูแครายมีนบุรี
เงินลงทุน ห้าหมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท
สายสีเหลืองลาดพร้าวสำโรง
เงินลงทุนนะคะ ห้าหมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท
และการพิจารณาจ้างบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพ
ผู้รับสัมประธานเดินรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีม่วง
เตาปูนบางใหญ่วงเงิน หกร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาท
รวมถึงจะมีการรายงานการดำเนินการของกระทรวงกรณีบริษัทสายการบินนกแอร์จำกัดยกเลิกเที่ยวบินด้วยค่ะ
ขณะที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ
จะมีการติดตามรายงานสถานการณ์ภัยแล้ง
รวมถึงสถานการณ์น้ำอุปโภคบริโภคที่เหลือในขณะนี้
และแนวทางการรณรงค์ลดการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า
และแนวทางป้องกันการลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยค่ะ
นอกจากนี้ในการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้
ก็จะพิจารณาถึงมาตรการในการเล่นน้ำสงกรานต์ในช่วงเดือนเมษายน
ซึ่งทางกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
ก็จะเน้นในการเล่นน้ำสงกรานต์โดยการประหยัดน้ำ
รวมถึงการเล่นสงกรานต์แบบวิถีไทยด้วยค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ
ขอบคุณครับก็ถือว่ามีหลายนโยบายที่ออกมากระตุ้นเศรษฐกิจ
เฉพาะการบริโภคในประเทศในการปรับขึ้นให้กับข้าราชการ
ก็น่าจะเป็นเดือนเมษายนน่าจะได้จ่ายให้
รวมทั้งเรื่องของสงกรานก็ติดตามผลการประชุมช่วงบ่ายด้วยนะครับ